เริ่มต้นด้วยคดีใหญ่ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับคดีนี้
ก็สืบเนื่องมาจากการที่อบตเหยนะฮะชื่อเล่นของท่านนะครับ
ชื่อจริงคือนายทรงศักดิ์เพิ่มสุขอายุสี่สิบหกปี
เป็นอบตวังใหม่ตำบลนายายอามจังหวัดจันทบุรี
คือหายตัวจากบ้านพักไปตั้งแต่สิบห้าเมษายน นะฮะเนี่ยฮะ ค่ะ
อบตเหยนะครับ อืม อ่าคือเขาใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาใหม่ ค่ะ
อยู่กันมาสักเป็นสิบปีแล้ว ใช่ มีลูกชายด้วยกันอายุเก้าขวบ
แต่ทีนี้พอหายจากบ้านไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่สิบห้าเมษายนเนี่ย
ลูกชายที่เกิดกับภรรยาเก่า เขาก็พยายามตามหา ค่ะ ใช่
เพราะว่าต้องทำงงทำงานอะไรติดต่อกับพ่อด้วยไม่รู้พ่อหายไปไหน
อันนี้คือลูกชายนะฮะ ถามภรรยาใหม่ ที่อยู่กับพ่อเนี่ย ค่ะ
บอกว่าอ๋อเห็นมีรถกระบะมารับไปเมื่อคืน นี้ ค่ะ
แต่ว่าพอไปตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดมันไม่มีอะค่ะแล้วก็ภรรยาใหม่ให้การแบบ
มีพิรุษน่าสงสัยหลายอย่างเอาสมบัติไปขายด้วยอืม
ยกโซฟาออกด้วยซึ่งเป็นโซฟาที่อบตเหยเขาชอบนั่งมาก
ที่อยู่ในบ้านนะนะใช่ ลูกชายก็เลยเอ๊ะมันผิดสังเกตมากมากเลยอะ
ไปแจ้งความคนหายเอาไว้ค่ะนะครับตำรวจก็ไล่ตรวจสอบ
จนสอบสวนไปสอบสวนมาที่สุดแล้ว พันรยาของอบตเหย
ที่เป็นภรรยาใหม่เนี่ยก็ยอมรับสารภาพ
ว่ายิงอบตเหยหรือว่านายทรงศักดิ์จนเสียชีวิตแล้วเอาศพ
ไปฝังดินเอาไว้ ฝังในที่ดินที่เป็นสวนทุเรียน ค่ะ
ประมาณสามไร่จะเอาไว้ปลูกทุเรียนอืมอ่า
คือใช้เงินที่ตัวเองเก็บกับอบตเหยเนี่ย
เอาไปซื้อเอาไว้ อืม อ้างว่าตั้งใจจะทำเซอร์ไพรส์
ค่ะ แอบเอาเงินไปซื้อที่ดินสามไร่เอาไว้ปลูกทุเรียนนะ
แต่ว่าทีเนี้ยมีคนไม่หวังดีโทรไปบอกอบตเหยว่าเนี่ยอ่า
เมียเนี่ยแอบยักยอกเงินไปซื้อที่ดินเก็บเอาไว้นะ
อะไรแบบเนี้ยก็เลยเกิดความไม่เข้าใจกันทะเลาะกัน
แล้วต่างฝ่ายต่างก็ไม่ไว้ใจกันอยู่แล้วจะเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละ
คืนวันนั้นอะก็เลยยิงเขาตายซะเลย ค่ะโอ้โหแต่ว่า
พฤติการเนี่ยนะคะยิงถึงสามนัดน่ะอืม
สองนัดแรกกระสุนไม่ออกครับแล้วพอยิงเสร็จอบตเหยตาย
เปิดแอร์เย็นเฉียบทิ้งศพเอาไว้ข้ามคืนเลยนะ โอ้โห
ก่อนจะเอาไปฝังเอาไว้อะ ใช่ค่ะ มีน้องชายมาช่วยนะฮะ
เมื่อคืนนี้ พอตำรวจได้รับฟังการสารภาพของผู้ต้องหา
ก็เลยเอารถแบ็คโฮลไปขุด ขุดลึกลงไปสามเมตรอะนะฮะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองพบตรก็นำทีมไปดูแลเลยนะฮะ
คดีนี้ปรากฏว่าขุดขึ้นมาแล้วโอ้โหเจอจริงนะ
เจอจริงศพนี่ขึ้นอืดหมดแล้วนะครับมีผ้าคลุมรถ
ห่อศพเอาไว้ด้วยนะครับเนี่ยขุดลึกลงไปขนาดเนี้ย
ตรงจุดที่ผู้ต้องหาสารภาพเดี๋ยวรายละเอียดของคดี
เราจะไล่ให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ไปดูการทำแผนในวันนี้ก่อนครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจสพท่าใหม่
จังหวัดจันทบุรี คุมตัวนางเบนเจวันไทยเจีย
ที่เป็นภรรยาของอบตเหย กับนายวัชรพงศ์ไทยเจีย
ที่เป็นน้องชายนะฮะนี่เป็นสองผู้ต้องหาที่ร่วมกัน
ฆ่าฝังดินนายทรงศักดิ์เพิ่มสุข สมาชิกอบตวังใหม่
อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีวันนี้นำไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทั้งหมดเนี่ยสี่จุด ไล่ไปเลยนะครับ
เริ่มจากจุดแรกเป็นบ้านพักที่เกิดเหตุ
เป็นบ้านพักเลขที่เจ็ดสิบห้าทับหนึ่งห้าอยู่บนถนนเทศบาลสายสาม
หมู่บ้านอุดมศุกร์ตำบลท่าใหม่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
นี่เป็นจุดที่นางเบนเจวัน ลงมือยิงอบตเหย
แล้วก็ให้นายวัชรพงศ์ที่เป็นน้องชายมาขนศพเอาไปขุดแล้วก็ฝังดิน
เบนเจวันให้การว่าวันเกิดเหตุก็คือวันที่สิบห้าเมษายน
ทั้งคู่ออกไปกินข้าวนอกบ้าน ก็มีการดื่มสุรากัน
ก็มีอาการมืนเมากันเล็กน้อย ระหว่างทางกลับบ้านมีปากเสียงกัน
เกี่ยวกับการหวาดระแวงว่าฝ่ายชายจะมีผู้หญิงคนอื่น
แล้วผู้ต้องหาอ้างว่า มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาสามีอยู่ตลอด
กระทั่งกลับมาถึงบ้าน อบตเหยก็ไปนอนที่โซฟา
แล้วก็นอนหลับนะฮะนางเบนเจวันผู้ต้องหาบอกว่าก็สบโอกาส
ไปหยิบปืนขนาดจุดสามแปดนะฮะเป็นปืนพกปืนสั้นไม่มีทะเบียนด้วยนะ
บอกว่าซื้อเอาไว้ป้องกันตัวเก็บไว้ที่ห้องนอนก็ไปหยิบมา
มาถึงก็จ่อยิงที่ศีรษะเลยฮะ ปรากฏว่า ต้องยิงกันอยู่สามครั้ง
ที่ผู้ต้องหาบอกนะสองครั้งแรกเนี่ยปืนไม่ลั่นต้องยิงครั้งที่สาม
ก่อนจะยิงครั้งที่สาม ถึงขั้นไปยกมืออธิษฐานต่อรูปพ่อของเธอนะ
พ่อที่เสียไปแล้วเนี่ยนะบอกว่า ครั้งนี้ครั้งที่สามเนี่ย
ถ้ายิงไม่ออกเนี่ยแล้วฆ่าอบตเหยไม่ได้เนี่ย
สงสัยคนที่ตายต้องเป็นลูกเพราะฉะนั้นขอให้ยิงออกเถอะ
เพราะว่าอบตเหยเคยขู่ว่าจะฆ่าเธอกับลูกชายลูกชายวัยเก้าขวบที่เกิดด้วยกันเนี่ย
บอกว่าต้องยิงให้ออกนะพ่อปรากฏว่าจ่อยิงครั้งที่สาม
เอาหมอนมาลองก่อนนะฮะเพื่อจะเก็บเสียงลั่นไกลผ่านหมอน
คราวนี้สำเร็จครับยิงออกฮะ กระสุนเจาะทะลุศีรษะเลยนะครับ
เสียชีวิตนัดเดียวเลยคาที่เลย จากนั้นก็เปิดแอร์ในห้อง
เอาแบบทิ้งไว้ให้เย็นเลย เพื่อรักษาสภาพศพ
ก็ทิ้งศพไว้หนึ่งคืนนะฮะอ่าเดี๋ยวฟังดูนะครับ
ผู้ต้องหาสารภาพตรงจุดนี้นะครับอ่า
คือสารภาพแล้วก็มีคำอธิษฐานก่อนลงมือที่เขา
รับสารภาพตอนทำแผนเอาไว้ด้วยนะครับ
ฆ่าหนูฆ่าลูกพ่อช่วยหนู
ด้วยนะ ไม่งั้นเขาฆ่าหนูกับลูกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็พูด

ไม่งั้นเขาตื่นมาหรืออะไรเขาฆ่าหนูกับลูกอะไรอย่างนี้

หนูก็หลับตาแล้วมันก็ดังโป๊ะอะไรยังไม่ดังเปี้ยงอะค่ะ
ต่อมานะคะตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดที่สองค่ะ
จุดที่สองคือบริเวณแปลงปลูกทุเรียน
พื้นที่ซอยฟาร์มไก่อำเภอท่าใหม่

ก็เป็นเหตุการณ์ขณะที่ขับรถยนต์นำศพใส่ท้ายรถ
ไปจอดที่ปากหลุมที่ขุดเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้
ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ช่วยกันลากศพ
โยนทิ้งลงไปก้นหลุม
ขุดรอเอาไว้เนี่ยหลุมลึกสามเมตรได้
นายวัชรพงศ์เป็นคนขึ้นขับรถแบ็คโฮค่ะ

จุดนี้เนี่ยทั้งสองคนรับสารภาพว่า
ได้โทรศัพท์ไปหาพี่ชายอีกคน
พี่ชายอีกคนนึงเขาทำธุรกิจรับเหมา
แต่ไปบอกว่าจะเอามาฉุดลากรถที่ติดลม

ก็ยืมรถมาแต่เอามาก่อเหตุนี้ค่ะ
ทีนี้จุดที่สามค่ะเป็นหมู่บ้านการเคหะสองอำเภอเมืองจันทบุรีนะคะ
เป็นบ้านที่หลังจากก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นางเบนเจวันพาลูกชายกลับมานอนที่นี่นะคะ
แล้วก็โทรศัพท์ให้น้องชายมาหาอ้างว่าปวดหัว
แต่สุดท้ายก็สารภาพเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้น้องชายฟัง
แล้วก็ช่วยกันคิดหาวิธีนำศพไปฝัง
น้องชายเนี่ยนายวัชรพงศ์ก็เลยไปขุดหลุมรอเอาไว้ก่อนเลย
แล้วก็กลับมาช่วยกันขนศพย้ายออกไปจากบ้านที่เกิดเหตุแล้วก็เอาไปฝังค่ะ
มาถึงปุ๊บเขาก็กอดผมแล้วก็บอกว่าเจ๊ยิงพี่เอ๋แล้ว
ผมก็เลยบอกเจ๊มอบตัวเถอะผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าผมจะให้ผมช่วยยังไง
ผมคิดไม่ออกเจ๊มอบตัวเถอะคือเจ๊เขามานอนอยู่นี่อยู่แล้วครับ
มาถึงเจ๊อยู่อยู่แล้ว อยู่แล้วครับ อ๋อ มาเจอเจ๊อยู่นี่ ครับ
เดี๋ยวก็ไปด้วยกันครับคือเจ๊มารอก่อน
จุดสุดท้ายค่ะบริเวณตลาดเจริญศุกร์นะคะเป็นจุดที่พอนำศพไปฝังเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทิ้งถังขยะที่หน้าตลาดแล้วก็กลับบ้านไปใช้ชีวิตตามปกติ
โอ้โห เป็นเดือนนะ ตั้งแต่สิบห้า เมษายน นะ อืม ดูสิ ใช่ค่ะเป็น เดือน ค่ะ จากการ
สอบสวนนางเบญจวรรณผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะคะว่าเป็นคนยิงคนเดียวเพราะทะเลาะกันกลัวว่าฝ่ายชายจะมีผู้หญิงคนอื่นแล้วก็มีปัญหาเรื่องของปมที่ดินที่ฝังศพอะค่ะที่ตัวนางเบญจวรรณอ้างว่าแอบไปซื้อเอาไว้
ปรับพื้นที่ปรับที่ดินเอาไว้เตรียมจะปลูกทุเรียน

แต่ว่ามีคนโทรศัพท์ไปฟ้องสามีก่อนว่า
เธอเนี่ยแอบขายทรัพย์สินที่สร้างมาด้วยกันกับสามี

แล้วก็เป็นชื่อของตัวเองแต่เพียงผู้เดียวอะไรแบบนี้

ก็เลยเธอก็อ้างว่าถูกสามีเนี่ย
ขู่ฆ่าขู่ฆ่าเธอกับขู่ฆ่าลูกชายด้วยนะ
ลูกชายอายุแค่เก้าขวบเธออ้างแบบนี้นะคะ
ก็เป็นลูกชายที่เกิดด้วยกันใช่ไหม ใช่

แต่ก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ
เราก็ไม่รู้ว่ามีการขู่กันเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะครับ
พลตำรวจรีวัฒนายี่จีนผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรี
เปิดเผยว่าตำรวจได้สืบสวนสอบสวน
จนกระทั่งนางเบนเจวันยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
แต่ตำรวจ ยังคงตั้งข้อสังเกตแล้วก็ยังสงสัยอยู่นะครับว่า
ขณะที่ผู้ตายถูกยิงเนี่ย
จะมีการวางยาก่อนหรือไม่
เพราะว่าเหมือนกับหลับแล้วก็นิ่งเลยใช่ไหม อืม แต่ว่า ถูกต้อง สองครั้งนี่คือไม่รู้เรื่องเลย่ ว่าปืนไม่ลั่นอย่างเงี้ยฮะ แล้วผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าไปเมากันมาไงอืม เพราะ ว่ายิงตั้งสามครั้งอะแต่ก็นอนนิ่งอะ ใช

ต้องผ่าศพชนะสูตรตรวจหาสารพิษในกระเพาะอาหาร
เพื่อยืนยันสาเหตุที่แน่ชัดว่าถูกวางยาก่อนหรือไม่
ส่วนชนวนการก่อเหตุตำรวจยังไม่ตัดประเด็นเรื่องชู้สาวทิ้งนะครับ
เนื่องจากการสืบสวนเชิงลึกพบว่าสาเหตุที่ทั้งคู่มีปัญหากัน
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะต่างฝ่ายต่างจับกันได้ว่าแอบคบซ้อนกันอยู่ทั้งคู่
ส่วนปมเรื่องทรัพย์สินแล้วก็ที่ดินเนี่ยที่ผู้ต้องหาบอกเนี่ย
ว่าไปซื้อจะปลูกทุเรียนทำเซอร์ไพรส์เนี่ย
หรือว่าปมการขู่ฆ่าจะฆ่าทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย
ตรงนี้ต้องสอบสวนขยายผลเพิ่ม
หากพบว่ายังมีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อคดีในครั้งนี้
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายเพิ่มเติม
ตอนนี้เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานางเบนเจวันนะครับ
ซึ่งถือเป็นผู้ต้องหาที่หนึ่งในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน

ปิดบังอำพลางซ่อนเร้นทำลายศพ
และข้อหาเรื่องของมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมายนะฮะ
ส่วนนายวัชรพงศ์น้องชายของนางเบนเจวันที่มาช่วยพี่สาวในการขุดฝังศพ
เนี่ยนะนี่ถือเป็นผู้ต้องหาที่สองนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันปิดบังอำพลางซ่อนเร้นทำลายศพนะฮะ
วันพรุ่งนี้จะนำตัวทั้งสองไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดจันทบุรี
และจะคัดค้านการประกันตัวนะครับ ค่ะ
ทีนี้นะคะเพื่อให้เห็นภาพพฤติกรรมการก่อเหตุของผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ทำเป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้ได้ดู
ตามคำสารภาพของผู้ต้องหานะคะ
ช่วงค่ำสิบห้าเมษายนค่ะนางสาวเบญจวรรณขับรถไปกินข้าวนอกบ้านกับผู้ตายนะคะ
แล้วเธอก็บอกว่าดื่มสุรากันแล้วก็เมากันทั้งคู่
แต่ตัวผู้ต้องหามีสติมากกว่า
ระหว่างทางกลับบ้านมีปากเสียงกันทะเลาะกันอย่างรุนแรงค่ะ
ตัวนางสาวเบนเจวันก็เลยหวาดระแวงว่าเป็นผู้หญิงโทรมาหรือเปล่า
กลัวว่าจะมีผู้หญิงคนอื่นอันนี้ตามคำให้การของนางเบนเจวันนะคะครับ
แล้วก็มีการข่มขู่กันว่าถ้ายุ่งมากนักจะฆ่าทิ้งให้หมด
อ้างว่าอบตเหยขู่แบบนี้
พอไปถึงบ้านอบตเหยนอนค่ะล้มตัวลงนอนที่โซฟา
เป็นโซฟาตัวโปรดของอบตเหยนะคะ ระหว่างนั้น ตัวภรรยาตัวเบญจวรรณเนี่ย
สบโอกาสหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแล้วก็กลัวว่าจะถูกฆ่า
ก็เลยเอาปืนมายิงฝ่ายชาย พอแน่ใจว่าฝ่ายชายเนี่ยเมาหลับสนิท อืม
ก็เลยแอบไปหยิบปืนออกมาจากห้องนั่งลงบนพื้นทางด้านศีรษะของอบตเหยนะคะ
เอาหมอนปิดหน้าครั้งแรกตัวผู้ต้องหาใช้ถุงพลาสติกสวมมือค่ะ
แล้วก็ลั่นไกลไปกลางศีรษะ แต่นกปืนไม่สับคือยิงไม่ออกอะ อืม
ก็เปลี่ยนวิธีไปใช้ผ้าขนหนูพันมือ
ด้ามปืนแล้วเหนียวไก่แต่นกอาจจะไปรั้งกับผ้า
กระสุนก็ไม่ลั่นเหมือนกันพยายามยิงถึงสองครั้งแต่เอา
เหยไม่รู้ตัวเลยนะ หลับอยู่แบบนั้นน่ะนะคะนอนอยู่แบบนั้น
ตัวผู้ต้องหาก็เลยบอกว่าตัวเองเนี่ยไปไหว้รูปพ่อของตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้ว
อธิษฐานขอให้ยิงสำเร็จ ครั้งนี้ก็เลยหยิบปืนด้วยมือเปล่า
นั่งท่าเดิมที่เดิมเลย ยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด
นัดนี้แหละค่ะนัดที่สามอบตเหยเสียชีวิตนะคะ
จากนั้นก็เอาผ้าสีแดงมาห่ม ปรับแอร์ให้เย็นรักษาอุณหภูมิห้องให้ห้องเย็นนะคะ
แล้วก็ขับรถออกจากบ้านไปนะไปที่บ้านเอื้ออาทรที่อำเภอเมืองจันทบุรี
จนสิบเจ็ดเมษายนตัวเบนเจวันเนี่ยนะคะก็โทรศัพท์บอกน้องชาย
ให้มาหาที่บ้านเอื้ออาทรอ้างว่าปวดหัวแต่สุดท้ายก็สารภาพกับน้องชายว่าฆ่าอบตเหย
ก็เลยบอกน้องชายว่าช่วยหน่อยอืมช่วยกันเอาศพไปทิ้งน้องชายก็ช่วยค่ะครับ
น้องชายก็มีอาชีพเป็นคนขับรถแบ็คโฮลอยู่แล้วก็เลยไปขุดหลุมรอเอาไว้เลย
แปลงทุเรียนที่เตรียมเอาไว้อะค่ะแล้วกลับมาหาพี่สาวที่บ้านเอื้ออาทร
จากนั้นก็ไปบ้านที่เกิดเหตุด้วยกันแล้วก็ช่วยกันห่อศพอบตเหย
เขาใช้พลาสติกคลุมรถน่ะนะคะครับมาห่อศพเอาไว้ แล้วก็ใช้เชือกที่หาจากในครัวนั่นแหละ
มามัดเอาไว้นำศพขึ้นหลังรถ ขับตามทางออกไปยี่สิบกิโลไปถึงแปลงทุเรียนที่ขุดหลุมรอเอาไว้ค่ะ
ลุมลึกสามเมตรนะคะน้องชายเป็นคนขับรถแบ็คโฮก็ฝังกลบให้แบบนี้
หลังจากนั้นเอาปืนที่ใช้ก่อเหตุเอาผ้าเอาสิ่งของที่เปื้อนเลือดรวมถึงโซฟา
ไปทิ้งที่กองขยะตลาดเจริญศุกร์ซึ่งอยู่ห่างจากจุดฝังศพไปสามสิบกิโลค่ะ
ครับ แล้วไปสั่งเฟอร์นิเจอร์ใหม่มาที่บ้านหมดเลย อันเนี้ยลูกชายอบตเหยลูกชายกับภรรยาเก่า อ่า
เขาเลยสงสัยไงอยู่ดีเอาของไปทิ้งเอาโซฟาตัวโปรดของอบตเหยไปทิ้งอย่างนี้
มันแปลกมาก แล้วคุณก็บอกว่าอ๋อเนี่ยมีเพื่อนมารับไปขับรถกระบะมารับไปตั้งแต่
นั่นแหละค่ำวันที่สิบห้า เขาไปดูกล้องวงจรปิดไอ้รถที่อ้างเนี่ยมันไม่มีเลย
โอ้โหแล้วสอบไปสอบมาเนี่ย ที่สุดแล้วคนที่ก่อเหตุผู้ต้องหาในคดีต่าง

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปฟังนะครับ

ผู้ต้องหาที่ลงมือยิงสามี

ที่เธอบอกเล่าทั้งเรื่อง

จะปลูกสวนทุเรียนทำเซอร์ไพรส์

หรือว่าเรื่องราวความไม่ไว้วางใจ
อะไรระหว่างกันเนี่ยลองฟังดูนะครับ

ที่หนูทำไป หนูขอขมาทุกสิ่งทุกอย่าง

คุ้มครองลูกด้วย ขอให้วิญญาณ

หนูขอโทษค่ะ

น้ำไปให้ ถ้าหนู

ชี้ให้แฟนหนู อืม หนูเหมือน

ทำเอง อืม ครับ
ก็เป็นสิ่งที่
ต้องหาเขาพรั่งพลูออก

ศพผู้ตาย ก็บอกว่าไม่ได้
ตั้งใจที่ทำไปเพราะ

แท้ แต่ อืม

ลูกชายบอกว่า เฟซบุ๊ก
สุดท้ายสิบหกเมษายนตี

จวันโพสต์เอาไว้อะอัน

เบนเจวันได้ คือตีสิบ

นี้แหละสิ่งที่โพสต์เอาไว้เนี่ย

นาทีมีข้อความบอกว่าสิ้น

เจ้าหลาว อันนี้คือโพสต์ อืม

สุขบอกว่าโพสต์นี้เป็นสิ่ง

โยงไปได้ว่าสิ้นสุดที่อาหารมื้อ

หาดเจ้าหลาวกลับมาบ้านแล้วนาง

หมดอืมตัวนายกฤษดังบอกว่าคือตอน

ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากัง
วลมากอยู่ไม่เป็นสุขเลย
ปมสาเหตุที่ตัวผู้ต้อง

จริงแล้วนายกฤษดังบอกว่าเท่าที่

ขนาดนี้คือยอมรับว่าพ่อเป็น

ใจดีไม่เคยคิดร้ายกับใครทุกคน
รู้ดีไม่เคยถือโทษถ้ามีโอกาส

ขั้นนี้ได้ ถ้าตัวผู้ต้อง

สดางบอกว่าก็พร้อมอโหสิกรรม

กันอีกแต่ในใจอะโกรธแค้น

สิกรรมกันไป

มันไม่ใช่ครับเพราะคนทั้ง

หลับอยู่ไงพี่หลับอยู่

เพราะปกติพอผมอ่า

ทำไมถึงมายิงกันถึงขนาดนี้ก็ไม่ทราบสาเหตุนะ เนี่ยค่ะ
นายกฤษดางก็เลยบอกว่าที่ตัวผู้ต้องหาอ้างว่า
กลัวว่าอบตเหยจะปันใจให้ผู้หญิงคนอื่น
โทรศัพท์ที่เข้ามาสงสัยว่าใครโทรมาอะไรแบบนี้
นายกฤษดังบอกว่าได้มีการตรวจสอบข้อมูลทางโทรศัพท์ในวันเกิดเหตุแล้วด้วยนะคะ
โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาเนี่ย
เป็นเบอร์อะไรยังไงเขาตรวจสอบหมดค่ะ นายกฤษดังบอกว่าตรวจสอบแล้ว
คนที่โทรหาพ่อเป็นเพื่อนสนิทที่รู้จักกันค่ะ อืม
แล้วไม่มีเบอร์แปลกใหม่อะไรโทรเข้าด้วยค่ะ ครับ
โทรศัพท์ของผู้ต้องหามีเบอร์แปลกหนึ่งเบอร์อืม
เป็นเบอร์คนตัดทุเรียนครับก็เลยไม่แน่ใจว่าเอาจริงจริงอะไร
มันเป็นปมเหตุที่ทำให้เกิดการหวาดระแวงว่าปันใจอะไรแบบนี้
เพราะตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์แล้วมันไม่ได้เป็นเบอร์ผู้หญิง
เบอร์คนแปลกใหม่เบอร์อะไรเลยอะ อืม อืม ซึ่งตำรวจบอกว่าก็ต้องไปขยายผลต่อ
ใช่ค่ะว่าจะมีใครร่วมขบวนการอีกหรือไม่อย่างไรอ่า
แต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าถูกบุคคลที่สามโทรศัพท์ไปฟ้องอืม
ก็เลยเป็นชนวนเหตุแห่งการฆ่ากันตายเกิดขึ้นนะครับ
เราย้อนไปดูหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับว่าคดีนี้เริ่มต้นเป็นมาอย่างไรนะครับ
คดีนี้เริ่มต้นจากนายกฤษดางเพิ่มสุขลูกชายของนายทรงศักดิ์เพิ่มสุข
หรืออบตเหยนะฮะอบตเหยเพิ่งอายุสี่สิบหกเท่านั้นนะครับ
เป็นสมาชิกอบตวังใหม่ที่จันทบุรีโทรศัพท์ไปหาพ่อ
คือเขาโทรไปหาพ่อเนี่ยวันที่สิบแปดเมษายนนะ อ่า ค่ะ
แต่ว่าพ่อเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตตั้งแต่สิบห้าเมษายนแล้วนะครับ
เพราะว่าจะต้องไปทำงานรับเหมาด้วยกันตามปกติแต่ปรากฏว่า
นายกฤษดางไม่สามารถที่จะติดต่อพ่อได้นะครับก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.ท่าใหม่
ในวันที่สิบเก้าเมษายนเพราะเห็นว่ามันผิดปกติ
เนื่องจากไปสอบถามจากนางเบนเจวันภรรยาใหม่ของพ่อที่อยู่กับพ่อตลอดเนี่ย
ได้รับคำตอบว่ามีรถกระบะสี่ประตูสีขาว
ขับมารับพ่อออกไปตั้งแต่กลางดึกสิบห้าเมษายน
จากบ้านพักที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีบ้านหลังเกิดเหตุ
แต่นายกฤษดางเข้าไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในจุดที่บ้านเนี่ยนะฮะมันไม่เจอรถกระบะ
คันที่ถูกกล่าวอ้างว่าขับมารับพ่อ
มีเพียงรถยนต์ของนางเบนเจวันที่ขับเข้ามาที่บ้าน
แล้วมันก็ยังมีพิรุธอื่นอีกอย่างเช่น
กุญแจบ้านที่เขาเคยมีทำไมเขาไม่สามารถไขเข้าไปในบ้านพ่อได้
เมษายนก่อเหตุเอาไว้เนี่ยฮะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะ
ตอนค่ำว่ามีรถยนต์ขับเข้ามาแค่นั้นไม่มีกระบะสี่ประตูขับมารับพ่อเลย
เมษายนโทรหาพ่อโทรไม่ติด
เอากุญแจบ้านที่ไปไขได้เข้าปกติก็ไขไม่ได้นะฮะมีการเปลี่ยนแม่กุญแจไป
มีการเปลี่ยนโซฟาใหม่ในบ้านด้วย
เอาหลักฐานที่รวบรวมได้บางส่วนไปยื่นร้องขอความเป็นธรรม
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เร่งติดตามหาพ่อให้เร่งรัดคดีของพ่อด้วย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็แจ้งความเอาไว้แล้วที่สพท่าใหม่
ที่ผมเอกใจก็คือว่าที่โทรไปถามภรรยาเขาก็คือว่าวันที่
สิบแปดเนี่ย อ่าก็คือว่ามันจะได้นัดเวลาที่ว่าขึ้นไปทำงานที่ต่างจังหวัดต่อใช่ไหมครับผม
มาก็เห็นกล้องวงจรปิดก็มีรถภรรยาพ่อผมเนี่ย
จากนั้นตำรวจสพท่าใหม่ก็ได้เร่งสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
โดยเฉพาะนางเบนเจวันที่เป็นภรรยาใหม่ของผู้ตายนะฮะ
เพราะว่าเขาก็มีข้อมูลเรื่องของการโพสต์เฟซบุ๊กด้วยนะ
ดูแบบโพสต์แปลกในคืนวันนั้นนะครับ
ที่สุดแล้วก็เลยยอมรับสารภาพนะครับ
ยอมรับสารภาพเมื่อวานนี้นะฮะหลังจากเหตุการณ์ผ่านมาหนึ่งเดือนพอดีเลย
ว่าเป็นคนลงมือยิงอบตเหยที่บ้านพักเพราะบันดาลโทษะเนื่องจากมีปากเสียงกัน
แล้วก็เป็นไปอย่างที่เราเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับ
เอาศพไปฝังดินในพื้นที่ที่ดินที่จะทำสวนทุเรียนนะครับ
ที่ซอยฟาร์มไก่ หมู่สองตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่
มีน้องชายที่เป็นคนขับรถแบ็คโฮลมาช่วยนะครับ
แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจก็เอารถแบ็คโฮลงพื้นที่ไปขุดหาศพ
ตามคำสารภาพของผู้ต้องหา มีพลตำรวจเอกวิทยาชัยทรงเมตตารองผบตรไป กำกับดูแลคดีด้วย
ใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงนะครับก็ขุดพบศพอบตเหย
ถูกฝังดินลึกลงไปกว่าสามเมตร
มีพลาสติกที่ใช้คลุมรถห่อตัวไว้แล้วก็มัดด้วยเชือกไนลอน
นี่แหละฮะก็เป็นหนึ่งเดือนพอดีนะครับ
ที่สามารถคลี่คลายคดีนี้แล้วก็ปิดคดีนี้ได้
โอ้โหต้องบอกว่า โหดเยี่ยมมากสำหรับคน ที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันถึงสิบปี ค่ะ